ที่วัดแห่งนี้นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับวัดนาปรังนั่นแหละฮะ
เขาบอกว่าเจอกับเหล็กไหลฮะ
บอกว่าเหล็กไหลมาเริ่มเทิม เอาก็ดูเอาสิดูวิธีการพิสูจน์เหล็กไหลมันเป็นยังไงอะ
ง่ายนิดเดียวเอาแม่เหล็กมาทาบดูมันก็จะดูดติดอยู่นะฮะ
คือถ้ามันเป็นหินธรรมดามันไม่ดูดไม่ดูดกับเหล็กอยู่แล้วถูกไหม
แต่เนี่ยเอาแม่เหล็กมาวางท่ามันก็จะดูดติดกัน เขามีความ เชื่อว่านี่ คือเป็นเป็นเหล็กไหลไง อืม พิสูจน์กันแบบนี้ค่ะ

ทางหลวงพ่อพระครูวรพงศ์คณารักษ์เจ้าอาวาส เป็นเจ้าคณะอำเภอปง
และเป็นเจ้าอาวาสวัดนาปรังนะครับที่อยู่อำเภอปงจังหวัดพยาว
ท่านเล่าว่าชาวบ้านนำเหล็กไหลที่พบในถ้ำมาถวายให้
ซึ่งเป็นเหล็กไหลพระร่วงสีรุ้งมีสองก้อนก้อนใหญ่เป็นเหล็กไหลพระร่วง
ลักษณะออกสีดำนินเลยมีความมันวาวสดใสระยิบระยับเมื่อกระทบแสงแดดหรือว่าแสงไฟ
แล้วก็ยกมาดูด้วยนะโอ้โหมันทั้งหนักแล้วก็เย็น
ส่วนอีกก้อนเป็นเหล็กไหลย้อยฮะที่มันคล้ายกับหินงอกออกมา
ซึ่งพบมากนะในถ้ำตามป่าตามเขาแต่มันมีประกายสีรุ้งไงมันดูสวยงาม
แล้วก็เป็นเหล็กไหลเจ็ดสีตามความเชื่อของเขาแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจากธาตุศักดิ์สิทธิ์
ที่เกิดจากธรรมชาติบวกกับตะบะบารมีของเหล่าเทพโอ้โหว่ากันแบบนั้น
แล้วก็มีเหล็กไหล ที่แบบว่ามีพลังนะเขาว่ามีพลังด้วยมีสีสันวันนะที่แบบว่า เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
แล้วก็มีจิตวิญญาณของเทพพรมฤษีสถิตอยู่ภายในทั้งหมดทั้งหมดที่เล่าคือความเชื่อทั้งหมด
แต่ที่อยากให้ดูแล้วเราเห็นจริงก็คือเอามันดูดกับตัวแม่เหล็ก ลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ปัจจุบันเขาบอกว่าเหล็กไหลดังกล่าวเนี่ยหาดูได้ยากแล้วนะ
ทางหลวงพ่อพระครูวรพงคณรักษ์ก็ได้นำใส่พานเอาไว้บนบริเวณโต๊ะบูชาในวัด
ก็ให้สาธุชนทั่วไปที่เขามีความเชื่อแบบนี้ก็ไปกราบไหว้กันตามความเชื่อนะครับ
เออก็แปลกเหมือนกันแต่เรื่องของเหล็กไหลมันก็เป็นเรื่องของความ